เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูหน่อยนี่ต้องบอกว่า
พาดหัวได้น่าติดตามมาก มีนักศึกษาคนหนึ่งเขาโพสต์ไว้นะ และเขียนพาดหัวว่าป้า นั่นมันเสื้อผ้าผม
อืมงงไหมงงเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมค่ะคือนักศึกษานุ่มคนนี้
เขาโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเขาเอาเสื้อผ้าเขาไปซักแล้วในภาพเนี่ยภาพที่เขาเห็นก็คือมีคุณป้าสองคน
เก็บเสื้อผ้าออกจากเครื่องซักไปเก็บเสื้อผ้าเขาไปด้วย
เนี่ยค่ะหญิงวัยกลางคนสองคนเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมกำลังล้วงหยิบเสื้อผ้าออกมาจากเครื่องซัก
แล้วก็ขี่รถกลับไปทีนี้เสื้อผ้านั้นไม่ใช่ของป้าไง
เป็นของนายธนวิทย์ตั้งวิไกรหรือว่าน้องโค้ดค่ะนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โค้ดบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่เก้ามีนาคม
ค่ะเขาเอาผ้าไปซักที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญตั้งอยู่ริมหนองแวงตราชูนะ
ก็เอาไปซักเครื่องที่สองค่ะวางตะกร้าผ้าไว้บนที่วางของเครื่องซักผ้าด้วย
ก็คือเอาผ้าใส่เข้าไปในถังแล้วก็ตะกร้าเนี่ยวางไว้ข้างบน
หลังจากนั้นก็ไปเรียนตกบ่ายเรียนเสร็จปุ๊บก็เออผ้าแห้งพอดีล่ะ
มาเอาผ้าดีกว่าปรากฏผ้าหายเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักตัวเดียว
ตั้งสติอยู่พักหนึ่งแล้วก็รีบไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้าน
ก็เห็นว่าช่วงเที่ยงนี่แหละค่ะมีหญิงวัยกลางคนน่าจะรุ่นประมาณสักคุณป้าเขา
เขาก็เลยเรียกป้านะครับใส่หมวกกันน็อกสีส้มเอาผ้ามาซักในเครื่องที่หนึ่ง
ตะกร้าแล้วบ่ายสองโมงนิดนิดของวันเดียวกันเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเอาผ้าที่ร้านพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง
แต่คราวนี้ค่ะปรากฏว่าเขาหยิบเสื้อผ้าออกจากเครื่องซักเครื่องที่สอง
ซึ่งเป็นของน้องโค้ดน้องโค้ดอะซักไว้ที่เครื่องที่สองแต่ป้าเนี่ยซักไว้ในเครื่องที่หนึ่ง
เขาหยิบของเครื่องที่สองออกไปโดยที่ไม่ได้แตะเครื่องที่หนึ่งเลยงงไหม แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเลย
ตัวน้องโค้ด แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ส่วนตัวน้องโค้ดเนี่ยมองว่าป้าไม่น่าจะเป็นมิจฉาชีพคิดว่าป้าน่าจะลืม
ลืมหรือเปล่า เพราะว่าป้าเอาผ้ามาใส่เครื่องแรกแล้วก็ออกไป
กลับมาเปิดเครื่องสองเอาเสื้อผ้าหยิบหยิบหยิบหยิบ

หยิบไปสองอันเลยน้องโค้ดเลยบอกว่า
คิดว่าป้าคงไม่ใช่มิจฉาชีพหรอก
คงลืมนึกว่าเอามาสักสองตะกร้าละมั้ง
ก็เลยบอกว่าอะป้านั่นมันเสื้อผ้าผม

เออ
ก็ไม่รู้คุณป้าอาจจะยังไงอะลืมหรือยังไงฮะ
หรือว่าไปรับมีคนวานให้มาเอาหรือเปล่า
หยิบผิดเครื่องหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เอาเป็นว่า เอาเสื้อผ้าไปคืนน้องด้วยนะคะ